อยากจะถามทุกท่านเลยคุณผู้ชมคุณชนะคุณใบตอง
สมมุติว่าแมวหมาสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยง
มันสกปรกมันมอมแมมเราต้องจัดการยังไงคะ?
ก็ไปปล่อยวัดแล้วก็ไปซื้อตัวใหม่มา

แซวเล่นก็พามันไปร้านอาบ

อ่าดีดีแล้วถ้าหากว่ารถรถที่พวกเราขับกันอยู่สกปรก

รถไม่ใช่หมาไม่ใช่แมว
เอาไปคาแคร์สิจ๊ะ ก็ต้องเอาไปล้างอะถูกต้องไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของเรามอมแมมนะคะ
หรือว่ารถของเราสกปรกดิฉันก็จะพาไปคาแคร์ค่ะ
ไปได้จริงๆไม่เชื่อ ไปเลยค่ะ ไปได้ค่ะ เอาหมาแมวไปคาแคร์

ร้านนี้ชื่อร้านอะไรด็อกแอนแคทคาแคร์อย่างนี้เหรอ?
ไม่ ไม่ ไม่ แต่ว่า Dog Cat Care เออ มันมีทั้ง car ทั้ง care ทั้ง dog ทั้ง cat นี่ไง Dog Cat Car Care
ทำไมต้องล้างอัดฉีดกันขนาดนี้ด้วย
เป็นคลิปที่เรียกได้ว่าโด่งดังเป็นที่พูดถึงมากนะคะ
ก็แหมแอบขำแอบชื่นชมความน่ารักของมัน
เนี่ยหมัดเห็บคงกระจุยกระจายคงไม่มีที่อยู่กันแล้วมั้ง
ผมว่าไม่น่าใช่แค่หมัดเห็บกระจุยกระจาย

จริงมันชอบหมามันชอบเล่นน้ำ ใช่ใช่ ค่ะ
จริงคุณเห็นไหมเวลามีแหล่งน้ำมีอ่างบัวอ่างปลาอย่างนี้
หมาชอบลงไปแช่ไปเล่นไปขุดไปคุย
แต่ถ้าเกิดจะพาไปอาบน้ำเมื่อไหร่ไม่ไปนะ

แปลกอยู่คือแต่ที่ผมเห็นเนี่ยแปลกอยู่อย่างหนึ่ง
สุนัขหมาแมวคือท่านเจอสายน้ำฉีดเข้าใส่เนี่ยมันวิ่งนะ
แต่อันนี้น้ำมันแรงมันเหมือนมันเล่นคุณเห็นไหม
มันเหมือนมันเล่นอยู่กับสายยางมันปุ๊บ
จริงมันน่าจะคันมันน่าจะแบบฉีดแล้วแบบนวด
เออ แบบว่า เออคุณเคยลองไหมสปา เหมือนสปาสปา สปาหมา
ไม่เคยลองสปาอะไรแบบนี้

สปาที่มันทำให้สบายเนื้อสบายตัว
เดี๋ยว ลอง เดี๋ยวลองดูดิฉันมีสายน้ำอยู่เดี๋ยวคุณเดินผ่าน ก็ไปนอน
สาย พาคุณเจ๊ไป car care ก็ได้มันถึงจะมีความแรงที่พอเหมาะ เอาเวลา
หรับการ นวด อยากสะอาดเวลาคุณรู้สึกตัวเองสกปรกคุณจะต้องไปที่ไหน
คุยเรื่องเจ้าหมาตัวนี้ต่อนะฮะคือ
ไอ้เจ้าหมาตัวนี้เนี่ยนะมันยอมให้เขาฉีดขนาดนี้

มันชอบเดี๋ยวไปดูหน่อยแล้วกันนะคะว่ามันชอบขนาดไหน

ไหม อาบน้ำกันอาบน้ำกัน อาบน้ำเลยอาบน้ำเลย อาบน้ำกันอาบน้ำกัน ตามน้ำเลยตาม อาบน้ำกันอาบน้ำกัน ไม่เคยเห็นสุนัขมีความสุขกับการอาบน้ำขนาด

ได้เหมือนชำระล้างสิ่งสกปรกออกจากร่างกาย